มาดูความคืบหน้าของเหตุสะเทือนขวัญนะคะที่มีหญิงสาววัยยี่สิบเก้าปี
ฆ่าพ่อแท้ของตัวเองคาบ้านพักเลยเนี่ยนะคะ
หลังจากตำรวจสนทุ่งสองห้องจับกลุ่มตัวเธอได้เธอก็ยังคงให้การปฏิเสธ
บอกว่าพ่อของเธอเนี่ยมีการทำร้ายร่างกายของเธอมาตั้งแต่เด็ก
ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะก็ยอมรับว่าลูกสาวเคยมีการเข้ารับการรักษาอาการทางจิตจริง
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ประกันตัวด้วยเพราะกลัวว่าลูกสาวจะออกมาก่อเหตุกับคนอื่นแบบนี้อีกนะคะ

คนอื่นอะทำนิสัยไม่ดีไม่ดีมากมายยิ้มมาหาว่าโทษหนูทำนู่นทำนี่อืม แล้วมีดนี่ถือไว้
นางสาวพลอยวัยยี่สิบเก้าปียืนกรานต่อหน้าตำรวจ
ว่าไม่ได้ก่อเหตุฆ่าพ่อแท้ของตัวเอง
หลังตำรวจชุดสืบสวนสนทุ่งสองห้อง

บริเวณปากซอยชินเขตหนึ่งทับสามสิบเอ็ด
ขณะเดินอยู่ข้างถนนห่างจากจุดเกิดเหตุ

โดยเธอก่อเหตุใช้มีดฟันกลางหน้าผาก
และตัดอวัยวะเพศของนายเกษมบุญยชนอายุห้าสิบแปดปี
พ่อแท้เสียชีวิตภายในบ้านพัก

แล้วหลบหนีไปเมื่อกลางดึกคืนวานนี้
ก่อนถูกจับกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อ
บันทึกภาพขณะนางสาวพลอยนำมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ไปทิ้งที่ถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อ

โดยเธอได้หยิบออกมาจากถุงสีขาว

แล้วเดินหันหลังกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นั่งแท็กซี่สีชมพูไปขอนอนที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง
โดยขอให้พ่อแม่เพื่อนจ่ายค่าแท็กซี่ให้
เพราะทุกคนทราบข่าวการก่อเหตุของเธอ
ก่อนถูกรวบตัวในที่สุด

คุมตัวเธอส่งตรวจสารเสพติดและสภาพจิตใจ
ที่โรงพยาบาลธัญรักษ์จังหวัดปฐุมธานี

ลั่นแกล้งทุกวิถีทางค่ะรวมถึงบุคคลที่ทำร้ายเด็กค่ะ
จากเหตุสลดนี้นางสาวเจรนัยแม่ของนางสาวพลอย
ออกมาเปิดใจว่าลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่าถูกพ่อทำร้ายร่างกายตั้งแต่เด็ก
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งเดือนเคยไปขอเงินพ่อแต่ถูกปฏิเสธ

ครั้งนั้นลูกสาวพยายามต่อสู้ผู้เป็นพ่อแต่ยังไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
รับลูกสาวมีอาการทางประสาท
มาจากการใช้ยาเสพติดมานานกว่าห้าปี
และฝังใจจากเรื่องที่ลูกสาวของเขาถูกอดีตสามีข่มขืน
ที่ผ่านมาเคยพาลูกสาวไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาหนึ่งปี
หลังออกมายังหวั่นว่าอาการเดิมจะกลับมา
แต่แพทย์ให้โอกาสลูกออกมาปรับตัวกับสังคมภายนอก
แต่กลับกลายเป็นว่าลูกไม่ยอมไปหาหมอ
และไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่งนำมาสู่เหตุบานปลาย
ข้างศาลเราก็เลยเหมือนเขาก็สองจิตสองใจเหมือนว่าไม่ไว้ใจใครอะไรทั้งหมดเลยก็จะเอาเด็กไปนี่เราไม่ให้เอาไปเพราะเรารู้แล้วว่าเขาไม่ปกติ คือดูด้วยสายตาคนเราเคยปกติแล้วเปลี่ยนไปแต่อันนี้เขาว่าไม่ปกติกับเรา
ไม่ถึงมือแพทย์ เราก็คิดไม่ไว้ใจเขาแล้ว เราก็เลยคิดว่าเอออย่าเอาไปอะไรเงี้ยแต่เขาเนี่ยคือฉุนเฉียวอะไรตั้งนั้นเราก็เลยทำร้ายเรา
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนบ้านพบเห็นนางสาวพลอย

ก่อนลูกสาวชวนพ่อเข้าบ้านผ่านไปประมาณสิบนาที
เห็นนางสาวพลอยออกมาจากบ้านมีคราบเลือดเปื้อนตามเนื้อตัว

ก่อนจะมาพบว่านายเกษมเสียชีวิตนอนจมกองเลือด
เช่นเดียวกับนางชมพูนุษย์ทองแสนลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่าพลอยมาขอเงินพ่อเป็นประจำ

นนายเกษมต้องใช้ให้เธอโทรเรียกให้พลอยกลับมาเอาเงินทุกครั้ง
แป๊บเดียวถ้าได้เงินก็รีบไป
ถ้าไม่ได้ก็จะบ่นโวยวายบ่นด่า

เมื่อก่อนเขาก็มีปัญหากับพ่อเขาอยู่แล้ว

เรื่องเขามาขอเงินพ่อ ทะเลาะกับ
พ่อ เออ ค่ะ พ่อไม่ให้เงิน

พ่อไม่อยากจะให้เพราะว่าให้แล้วไม่มีประโยชน์

คล้ายเขาติดยาติดอะไรแบบนี้ใช่ไหม

ด้านเพื่อนสนิทนางสาวพลอยยืนยันว่า
พลอยมีพฤติกรรมยืนพูดเหมือลอยเดินเร่ร่อน

ถูกอดีตสามีข่มขืนตลอดเวลา
ทำให้เขาเก็บกฎคิดซ้ำในเรื่องเดิม
กลัวว่านายเกษมจะเอาลูกไปเลี้ยง

มาจากปมฝังใจเรื่องลูกถูกกระทำ แต่ว่าพูดวกไปวนมาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่กินค่ะเขาไม่กินเขาบอกเขาไม่ต้องกินแล้วเขาไม่ต้องไม่ต้องไปรับ
ยาแล้ว หมอบอกหมอหายแล้วสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือลูกเขา เพราะเขาพูดเสมอว่าลูก อยากหาลูกอยากให้ลูกมาอยู่กับเขา เบื้องต้นรองผู้กำกับการสืบสวน

ปากคำพยานแวดล้อมและพยานหลักฐาน
ระบุชัดเจนถึงพฤติการก่อเหตุ
นำไปสู่การดำเนินคดีย้อนหลังได้
ขณะที่แม่นางสาวพลอยไม่ขอยื่นประกันตัวลูกสาว
เพราะวันก่อเหตุกับผู้อื่นซ้ำ
และจะดำเนินการส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน